ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีบ้างมีชายฉลองปีใหม่จนเมาทีนี้ก็เลยเก้งเอ่อ
ซิ่งรถเก๋งไปทางหลักสี่มุ่งหน้าไปทางห้าแยกปากเกร็ดแต่รถเนี่ยไปเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำ
บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบแปดนี่แหละค่ะ แล้วมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยแต่กลับถูกด่าทอ
จรปิดบันทึกวินาทีเนี่ยอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะเนี่ยพุ่งมาแบบแรงแล้วชนเสาโอ้โห ดูแล้วแบบ ไม่น่ารอดนะคะกล้องวงจรปิดปากเกร็ด ซี ซี ที วี เขาบันทึกภาพวินาทีที่รถเก๋งวิ่งมาด้วยความเร็วค่ะเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟฟ้ารถพลิกคว่ำหมุนเคว้งหลายตลบ
ก่อนจะหยุดนิ่งอยู่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบแปด ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกตำบลคลองเกลือ จังหวัดนนทบุรี
สภาพคือหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าพังเสียหายยับเยินหลังคายุบถึงห้องโดยสาร
ฝากระโปรงหน้าหลุดติดคาอยู่กับเสาไฟ นอกจากนี้ยังพบขวดสุราที่เหลือติดก้นขวดกระเด็นตกอยู่บนฟุตบาทด้วย
จากนั้นในคลิปของกล้องวงจรปิดจะเห็นนะคะมีพลเมืองดีเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
เดินไปที่รถเพื่อไปช่วยเหลือคนขับออกมา
เนี่ยค่ะพลเมืองดีคนนี้ค่ะนายกรทักแสงทองอายุสี่สิบสามปี
ชาวจังหวัดนครพนมโดยพบว่าคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่อยู่ในอาการมึนเมากลิ่นเหล้าคลุ้งพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
อารวาสด่าทอพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยบัวเพชรที่มาให้การช่วยเหลือด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวค่ะก็ไปพูดคุยกับพลเมืองดีคนนี้
เป็นคนขับรถวินจักรยานยนต์อยู่บริเวณปากซอยใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็เล่าบอกว่าขณะที่เขานั่งรอรับผู้โดยสารอยู่ที่วินได้ยินเสียงดังโครมใหญ่เลยค่ะ
หันไปดูเห็นรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าหมุนอยู่กลางถนนก็รีบกระโดดหนีเพราะกลัวจะหมุนมาใส่
หลังเหตุการณ์สงบก็เลยเดินไปดูที่รถจะได้ช่วยคนเจ็บพบว่าคนขับไม่เป็นอะไรมาก
บอกให้ออกจากรถค่ะพอออกมาแล้วปรากฏว่าทำท่าทางเหมือนออกกำลังกายอะค่ะ
พลเมืองดีก็บอกว่าอยู่เฉยก่อนแต่กลับถูกด่าทอพร้อมบอกว่า จะออกกำลังกายนะคะ
ใช้คำไม่สุภาพด้วยซึ่งชายคนขับรถเนี่ยอาการคือเมาเนี่ยแบบนี้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุยังโวยวายไม่หยุดนะคะ ไปดูหน่อยค่ะว่าเขาโวยวายอะไรค่ะ
ไม่สู้เมืองนั่งใกล้ชีวิตคุณน่ะ
เนี่ยโวยวายนะไปเรื่อยเลยตำรวจก็บอกว่าพยายามจะเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แต่นายกรฮักขัดขืนตะโกนด่าต่อรวมทั้งพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือก็ยังโดนด่าเสียงดังลั่นเลยนะคะ
ตำรวจเลยต้องขอกำลังเสริมค่ะเรียกกำลังสายตรวจมาช่วยควบคุมตัว
แต่นายกรทักไม่ยอมไป เขาบอกว่าตอนที่ควบคุมตัวคือต้องกอดปล้ำล็อกตัวกันอยู่นานมากก่อนจะนำตัวไปได้นะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายกรทักเนี่ยขับรถมาจากหลักสี่มุ่งหน้าไปห้าแยกปากเกร็ดด้วยความเร็ว
แล้วรถเลยเสียหลักชนป้ายบอกทางที่อยู่ติดกับเสาไฟฟ้ารถหมุนเคว้งก่อนจะพลิกหงายท้อง
แต่ก็ยังคุยไม่รู้เรื่องเพราะอยู่ในอาการมึนเมา
ตำรวจคุมตัวไว้ในห้องขังรอให้ส่างเมาแล้วค่อยสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ